เจ้าของร้านล้างรถคุณผู้ชมครับเห็นไอ้ก้อนกลมๆก็นึกว่าขยะเตะปั้งก็ให้
เช้ามาลูกน้องไปดู เจ้านาย เฮีย รู้ป่ะไอ้ก้อนที่เตะอะไร ระเบิดครับคุณผู้ชม
บริเวณปากซอยเลี่ยงเมือง ยี่สิบเอ็ด ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ
ในช่วงกลางดึกของคืนที่ผ่านมา กลุ่มวัยรุ่นก็แยกย้ายกันไปพอก่อเหตุเสร็จ
ตรงนั้นอยู่ใกล้กับร้านล้างรถแห่งหนึ่งห่างกันไม่ถึงร้อยเมตรปรากฏว่าพอเช้าครับ
คนในร้านล้างรถก็เจอวัตถุปริศนาเป็นก้อนกลมๆพันด้วยเทปกาวสีดำนะฮะ
คล้ายกับระเบิดที่ใช้ในการทะเลาะวิวาทตกอยู่นะครับที่ลานจอดรถของร้านก็รีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นคุณผู้ชมนี่นี่ไอ้ก้อนนี้ก้อนนี้ นางสาวแป๊ดอายุ สี่สิบหก ปี เจ้าของร้านล้างร
แฟนเธอเนี่ยมาที่ลานจอดรถมาทำไมอะจะขับรถไปรับคุณแม่ไปหาหมอมาเจอไอ้ก้อนวัตถุกลมนะครับ
ก็เลยใช้เท้าเตะนะฮะเตะไปให้อยู่ข้างทางก่อนจะได้รีบขับรถไปรับคุณแม่
มาพนักงานในร้านมาบอกว่าโอ้เฮียที่เฮียเตะเมื่อเช้าอะนะ
วัตถุดำเฮียรู้ไหมว่ามันเป็นระเบิด

แฟนก็ไม่คิดว่ามันคือระเบิดนึกว่าเป็นแบบพลาสติกอะไร
แบบห่อเขาก็เตะจากกลางร้านไปอยู่ตรงนั้นเตะแบบเบา
ซึ่งพอตอนเช้าอะไอ้ระยะที่แฟนเตะไปอะค่ะ
มันก็คืออยู่จุดเดิมเด็กก็บอกว่ามันมันคือระเบิดมือ
เข้าตรวจสอบจนมั่นใจแล้วนะครับเป็นวัตถุระเบิด
ทำเองอะทำเองแบบใช้คว่างใช้ปลา
จึงเก็บวัตถุระเบิดนั้นนะครับใส่ถุงพลาสติกกลับไปตรวจสอบครับ